เหตุสลดจันทบุรีก็มาจากไฟไหม้อีกเช่นเดียวกันนะคะ

ไหม้จากย่าเสร็จแล้วก็ลามไปติดร้านซ่อมเฟอร์นิเจอร์
ไหม้วอดไปทั้งหลังคุณผู้ชมค่ะ
นี่ค่ะนี่คือสภาพกองเพลิงนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยโชคดีคนไม่เป็นอะไรเลย ครับ
แต่ความเศร้าสลดมันอยู่ตรงที่ว่าสุนัขที่เขาเลี้ยงไว้ ยี่สิบสอง ตัวคุณผู้ชม กี่ตัวนะ

ถูกไฟคลอกตายหมดมันถูกขังอยู่ในกรงคุณนัทพงศ์
มันออกมาไม่ได้ไฟไหม้แบบนี้ก็โดนไฟคลอกตายหมด
เหลือแค่หนึ่งตัวเท่านั้นเองนะคะ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่ด้านข้างสำนักงานเทศบาลพระพลานาราย
ริมถนนสุขุมวิทย์ก่อนเข้าตัวเมืองจันทบุรีค่ะ
คือตอนแรกตรงนี้มันเป็นไฟไหม้ป่าที่เป็นหญ้าแห้ง
แล้วก็มีพวกยางรถเก่าที่เอามาทิ้งไว้อ่ะนะคะอืมมันก็เป็นเชื้อเพลิงดีเลยอ่ะค่ะอ่า
พอมันลุกเสร็จแล้วมันลามเข้าไปติดร้านซ่อมเฟอร์นิเจอร์ไม้ที่อยู่ใกล้ๆกัน
ตรงนั้นเนี่ยนะคะก็ถูกไฟไหม้หมดเลย
เขาต้องไปดับเพลิงใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงถึงจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้เนี่ยค่ะ
ดูสภาพซากที่เหลือนะคะ
คืออย่างที่บอกค่ะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเพราะว่าร้านซ่อมเฟอร์นิเจอร์เนี่ยไม่มีคนอยู่
แต่ที่น่าเศร้าก็คือเจ้าพวกนี้ค่ะ
ถูกคือเขาก็เลี้ยงมันอยู่ในกรง
พอไฟคลอกมามันหนีออกมาไม่ได้ก็ตายคากลองเพลิงนะคะ
เพศเมียอายุห้าปีมันรอดได้จากเหตุการณ์ไฟไหม้ในครั้งนี้นะคะ
แต่ว่าก็อาการสาหัสอยู่เหมือนกันนะคะ
ต้องนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลสัตว

คุณฉนัยกลิ่นสอนค่ะอายุห้าสิบเก้าปีเจ้าของร้าน

เขาไปรับจ้างทำงานตรงใกล้กันนี่แหละ
แล้วเพื่อนบ้านโทรไปถึงได้รู้นะคะ
เขาเลี้ยงเอาไว้ ยี่สิบสาม ตัวเลี้ยงมา เจ็ด ปีแล้ว
คงไม่ต้องบอกค่ะว่าเสียใจขนาดไหนค่ะ
หลานโทรตามตกใจมากเลยค่ะ
พอเรารู้ว่ามีน้องหมาอยู่ในบ้าน
ทั้งหมดที่เสียไปก็ยี่สิบสองตัวรอดตัวหนึ่งมันยี่สิบสามตัวทั้งหมด
เลี้ยงมากี่ปีแล้วเนี่ย

ตัวที่รอดอาการเป็นไงบ้างครับ หลังเป็นแผลค่ะ ค่ะเดี๋ยววันนี้จะพาไปหาหมออีก ส่งโรงพยาบาลแล้ว เนี่ยค่ะก็คือยังต้องระ

ในจุดข้างๆอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นแล้วนะคะสูญเสียค่ะ